ต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวครอบครัวนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันนะคะ
ครอบครัวของคุณริต้าแล้วก็พ่อกรแล้วก็น้องกวิน
คุณผู้ชมค่ะครอบครัวนี้เป็นครอบครัวอบอุ่นอบอุ่นนะ
เห็นรูปเห็นคลิปทีไรก็อดใจจะไม่กดไลค์ไม่ได้เลยจริง
เผลอแป๊บเดียวคุณดูน้องกวินลูกคุณแม่ศรีริต้าเป็นนุ่ม
และวัยกำลังชวนหลงเลยนะฮะสดใสยิ้มแย้มแล้วก็ช่างพูด
เรียนรู้เก่งด้วยคุณผู้ชมภาพทริปทะเลที่ไปด้วยกัน
หลายคนบอกว่าดูแล้วรู้สึกอบอุ่นมากเลยคือสามคน
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกน่ารักมากแล้วก็มีโมเมนต์
คุณหลานกับคุณปู่เนี่ยอบอุ่นเข้าไปใหญ่คุณผู้ชม
แล้วบอกเลยว่าน้องกวินเนี่ยคือความสดใสของบ้าน
ความสดใสของครอบครัวเลยโตมาได้น่ารักขนาดนี้นะคะ
ด้วยความใส่ใจของคุณแม่เขาแหละตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อลูกชายเลย
คุณเห็นไหมพักหลังไม่ค่อยเห็นคุณลิต้าเขารับงานละครใช่ไหม

เพราะอะไรศึกษาตำราคุณแม่ตั้งแต่ยังไม่คลอดน้องคุณผู้ชม
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคุณแม่ของลูกได้สมบูรณ์แบบ
โอ้โหภรรยาคนสวยของผมทำหน้าที่มนุษย์แม่ได้สุดยอดที่สุดเลยค่ะ
เป็นคุณแม่ที่ดีเยี่ยมมากค่ะ
ต้องชื่นชมเขาคือเขาเป็นคนทำการบ้านหนักมาก

ท้องช่วงแรกต้องทานวิตามินอะไรวิธีเลี้ยงดูอะไร

ก็จะไปรีเสิร์ตว่าแบบว่าต้องทำยังไง
ต้องแบบว่าทานวิตามินเสริมอะไรที่เป็นธรรมชาติ
หรือว่าแบบว่าลูกต้องเริ่มออกกำลังกายอะไรยังไง
เขาก็จะแบบทำการบ้านหนักมากอะไรอย่างนี้
แซวเขาตลอดว่าตอนที่เขาท้องเนี่ยเขาก็บอกว่าเออแบบ

คือรู้จักลิต้าว่าเดี๋ยวพอเขาออกมาปุ๊บเนี่ย
เขาก็เป็นได้แม่ที่ดีได้จริงครับ

ลูกคนที่สองกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ครับ

นอกจากว่าเรื่องครอบครัวจะน่ารักอบอุ่นแบบนี้แล้ว
เรื่องราวของคดีของครอบครัวนรงเดช

อย่างที่รู้กันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว
คุณผู้ชมค่ะคุณกรก็แอบกระซิบหลังไมค์มาด้วยว่า

เพราะฉะนั้นลูกก็น่าจะมาได้ง่ายขึ้น

ที่สุดเลยนะคะ น่าเอ็นดูเนาะเนี่ยรู้จักแบบว่าทำบุญถวายสังฆทานตั้งแต่เด็กเลยอะสองขวบ เก่ง มาก เวลา น้อง แบบว่า
เอาใจคุณปู่เวลาเข้าบ้านปุ๊บถอดถุงเท้าให้คุณปู่